ศึกมวยสากลที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ

วันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสด สิบหก นาฬิกานะครับ

คู่เอกแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนะครับ
กับนักชกจอมเก่าที่เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วสามครั้ง
อย่างชนลทานอพิริยพินโย

แล้วก็ทำน้ำหนักได้ตามพิกัดไม่มีปัญหานะครับ
ทางโปรโมเตอร์อย่างเฮียเอี๊ยงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์
ก็ย้ำว่าการชกครั้งนี้ยังสำคัญต่อวงการมวยสากลของประเทศไทยครับ
เพราะว่ากระแสการสร้างแชมป์โลกของไทยเหมือนกำลังเริ่มต้นใหม่
นักมวยเหล่านี้ก็อยากจะก้าวไปเป็นแชมป์โลกครับ
ซึ่งแสงอาทิตย์ตอนนี้เป็นนักชกดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าอายุเพียง สิบเจ็ด ปี สถิติการชกอาชีพ สิบ ไฟต์ชนะน็อกไปถึง ห้า ไฟต์นะครับ
นี้เจ้าตัวก็ไม่ประมาทนักชกรุ่นพี่อย่างแน่นอนนะครับ
ติดตามชมกันได้ครับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ